ลงใต้ไปที่จังหวัดสงขลาก่อนเลยฮะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบซะเหลือเกินนะคะ
เป็นเหตุการณ์ผู้หญิงวัยสามสิบหกปีค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์พาลูกสาวแล้วก็ลูกชายซ้อนท้ายไปเลยนะ
ไปร้านอาหารแห่งหนึ่งคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพมาแล้วมาแล้ว
ลงไปเลยค่ะ ไปสั่งข้าวมันไก่ ไปสั่งขนมเค้กสั่งเสร็จปุ๊บเจ้าของร้านจะมาเก็บเงินเธอบอกกับเจ้าของร้านบอกว่า สามีเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านข้าง ค่ะ อืม ว่า
จะมาจ่ายเงินให้ หลังจากนั้นเธอก็อันตฐานหายไปทันทีค่ะ
ล่าสุดจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะอ้างบอกว่าไม่มีเงินซื้อข้าวให้ลูกกิน
ก็เลยต้องมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อวาน
กล้องวงจรปิดหน้าร้านขายข้าวมันไก่อิ่มเย็น
ริมถนนจันนิเวศสองเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
สามารถบันทึกภาพผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สามสิบหก ปีค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับลูกสาวแล้วก็ลูกชาย
ก็ยังเล็กอยู่นะคะแล้วไปเข้าไปสั่งข้าวมันไก่
แบบซุปเปอร์พิเศษจำนวนสามกล่อง
ลูกสาวเดินเข้าไปหยิบเค้กคีโตอย่างดีเลยนะสามชิ้น
รวมเป็นเงินหกร้อยสี่สิบเก้าบาท เยอะนะแต่พอเจ้าของร้านเดินมาจะเก็บเงิน เยอะนะแพง
ผู้หญิงคนนี้อ้างบอกว่าสามีนั่งทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านข้าง
เดี๋ยวจะเป็นคนมาจ่ายเงินให้แล้วเธอก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
บิดหนีหายไปเลยค่ะหลังเกิดเหตุนะคะเจ้าของร้านขายข้าวมันไก่เนี่ย
ก็มีการไปแจ้งความไว้ที่สภหัดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอร้องให้ตำรวจช่วยติดตามผู้หญิงคนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ล่าสุดค่ะตำรวจสภหาดใหญ่นะคะสามารถจับกลุ่มนางสาว
รุณศรีสังทองอายุสามสิบหกปีผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ที่บริเวณคอกวัวภายในซอยผักบุ้งตำบลบ้านพรุอำเภอหัดใหญ่ค่ะ
คือผู้ก่อเหตุกับสามีแล้วก็ลูกอีกสามคนมารับจ้างเลี้ยงวัว
เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เลยรวบตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
โดยมีเจ้าของร้านขายข้าวมันไก่นี่แหละค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่เจ้าของร้านขายข้าวมันไก่ร้านเดียวนะ
มีอีกหลายร้านค่ะเดินทางมาชี้ตัวนะคะ
ก็เลยทำให้ผู้ต้องหาถึงกับร้องไห้ก้มลงกราบนะฮะ
ขอร้องไม่ให้ดำเนินคดีอ้างว่าที่ทำลงไปเพราะไม่มีเงินซื้อข้าวให้ลูกกิน
หากถูกจับก็จะไม่มีคนเลี้ยงลูก
คุณผู้ชมอยากให้ไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะร้องห่มร้องไห้ขอโทษขอเข้ามาเจ้าของร้านแบบนี้นะคะ
เจ้าของร้านเขาก็ไม่ได้ใจอ่อนนะพูดจริงนี่คือไม่ใช่ครั้งแรกไง
ถ้าเกิดครั้งแรกเอาจริงยังพอเข้าใจได้
เพราะอะไรที่พูดว่าไม่ใช่ครั้งแรกเพราะว่าไปตรวจสอบประวัติ
ผู้ต้องหารายนี้เนี่ยเคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันเลยนะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งในตำบลบ้านพรุจนเจ้าของร้านแจ้งความดำเนินคดีด้วยนะคะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยเจ้าของร้านสงสารเด็กก็เลยไม่ได้เอาเรื่องเอาความอะไร
แค่กล่าวตักเตือนไปค่ะหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวนางสาวอรุณศรี
ไปตรวจปัสสาวะว่ามีสารเสพติดอยู่ในร่างกายหรือไม่อย่างไรนะคะ
ล่าสุดมีรายงานบอกว่าพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ข้อหารักทรัพย์และมีสารเสพติดก่อนที่จะนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
เอาเงินที่ไหนไปซื้อยาเสพติดอะ แล้วเงินที่จะเอามาซื้อข้าวให้ลูกล่ะ
เงินยาไส้ยังไม่มีแต่มีเงินไปซื้อสารเสพติดนะ
ใช้เงินผิดประเภท